ส่วนอีกหนึ่งสมาคมที่ต้องติดตามก็คือสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ล่าสุดนะครับหนึ่งในผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนี้ก็คือนายพินิษสสินินออกมาเปิดเผยว่าการเลือกตั้งที่ทางฟีฟ่าได้กำหนดกรอบให้แล้วเสร็จ
ก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาเนื่องจากว่ายังมีการร้องเรียนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ
วันนี้นะครับนายพินิจ ศศินินหนึ่งในผู้สมัครรับเลือกตั้งได้กล่าวหลังจากเดินทางมาออกรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์กับทางไทยรัฐทีวี
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาว่าโดยส่วนตัวนั้นยังเชื่อมั่นว่าจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ตามกำหนดที่วางไว้
เนื่องมาจากปัญหาหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการฟ้องร้องในหลายภาคส่วน
แต่หากไม่สามารถดำเนินการได้ทันก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ทำให้ไม่มีสมาชิกไปลงคะแนนเลือกตั้ง
นอกจากนี้นายพินิษฐ์นะครับยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า
ให้รอดูข่าวใหญ่ที่น่าจะมีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์หน้า
โดยเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวที่ทำให้คนในวงการฟุตบอลทุกคนนั้นพอใจครับ
นะครับก็เป็นการแข่งขันในการชิงที่สามนะครับ
ที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกกันครับนาทีที่ยี่สิบสามนะครับ
อาเมดอัลลาเอลดินยิงให้กับกาตาร์เจ้าภาพขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกครับ
แต่ว่าก่อนหมดเวลา สี่ นาทีโมฮาเมดการาสวมบทฮีโร่
มงตีเสมอให้กับอีรักษ์ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีกสามสิบนาทีนะครับ
และในช่วงต่อเวลานี่แหละครับช่วงนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แฟนๆเจ้าถิ่นน้ำตาร่วงเลยทีเดียว
เมื่ออาเมดฮุสเซนครับมาทำประตูชัยให้กับอีรัก
พลิกกลับมาชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งคว้าอันดับที่ สาม ไปครองพร้อมกับคว้าโคต้า
สุดท้ายไปแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิลกลางปีนี้
ส่วนคู่ชิงในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ